คุณผู้ชมเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เชื่อว่าหลายคนฟังแล้วก็อาจจะคิดตามเหมือนกันนะคะว่าทำแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะตำรวจบุกไปจับเจ้าอาวาสวัดวัดหนึ่งนะคะ
แอบถ่ายใต้กระโปรงลูกสาวเขา
เจ้าอาวาสยอมรับว่าถ่ายจริงแต่ลบไปหมดแล้ว
พอตำรวจถามว่าถ่ายทำไมเจ้าอาวาสบอกว่า
อยากทดสอบจิตใจ บวชมา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว
อยากรู้ว่าจิตใจมันจะมั่นคงหนักแน่นต่อกิเลสตัญหาได้ไหม
ก็เลยถ่ายค่ะเนี่ยค่ะนี่คือพระอธิการธนชัย
หรือพระอาจารย์เล็กนะคะอายุสี่สิบแปดปี
เป็นเจ้าอาวาสวัดสามัคคีพัฒนารามอยู่ที่ชุมแพรขอนแก่น
ตำรวจเนี่ยรวบตัวมาได้เขาก็บอกว่าก็ถ่ายจริงแต่ลบทิ้งไปหมดแล้ว
พอตรวจดูโทรศัพท์มือถือของพระค่ะปรากฏว่าตำรวจเขากู้คลิปคืนมาได้บางส่วนนะ
หลักฐานอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
เป็นการแอบถ่ายลักษณะภาพเคลื่อนไหวแกว่งไปมาเป็นภาพในวัดที่เกิดเหตุ
มีภาพใบหน้าพระอาจารย์เล็กติดอยู่ในคลิปชัดเจน
แล้วก็มีภาพใต้กระโปรงของเหยื่อนักเรียนอย่างชัดเจนอีกเหมือนกันค่ะ
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาเลยนะคะรวบรวมหลักฐานส่งพนักงานอัยการฟ้องศาลด้วย
ส่วนเรื่องการให้ศึกขาจากพระเนี่ยตำรวจบอกว่าเป็นเรื่องทางสงฆ์ที่ต้องพิจารณา
หลังถูกพิจารณาคดีในชั้นศาล
แต่ว่าพ่อของผู้เสียหายบอกว่าอยากให้เอาให้ที่สุดนะฮะให้ถึงที่สุดนะฮะแล้วให้ศึกด้วยครับ
คือแสดงว่าได้ประกันตัวไปสู้คดีในชั้นศาล
เพราะถ้าอยู่ในห้องคุมตัวของสถานีตำรวจหรือว่าต้องเข้าไปในที่คุมขังที่ศาลท่านให้ฝากขังไว้ก่อน

แต่กรณีแบบนี้ผมว่าทางคณะสงฆ์ท่านคงพิจารณาคงให้อยู่ไม่ได้อย่างนี้